ผมพร้อมชุดพร้อมไปเที่ยวกันค่ะจุดแรกพาไปเที่ยวไปดูดอกไม้เยอะกันหน่อย
หนาวแบบนี้ดอกไม้มันบานดีจังเลยที่ขอนแก่นนะคะนี่เป็นทุ่งดอกคอสมอส
มีทั้งสีม่วงสีชมพูสีขาวค่ะมีทั้งหมดประมาณหกหมื่นดอก
จากสีชมพูสีม่วงสีขาวแบบนี้แล้วเขาบอกเดี๋ยวมีสีเหลืองด้วย
สีเหลืองนี่มาจากดอกทานตะวันค่ะ ดอกไม้ทั้งหมดนี้เป็นผลงานของนักศึกษา
คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนื้อที่ทั้งหมดประมาณเจ็ดไร่นะคะ
ภายในคณะเกษตรศาสตร์ แล้วเขาก็จะเปิดให้ชาวขอนแก่นและนักท่องเที่ยวจากพื้นที่อื่นๆมาถ่ายรูปกัน
แต่ณวันนี้ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการค่ะ เปิดเป็นทางการ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม และเปิดยาวไปจนถึง สิบ มกราคมปีหน้า
แต่ใครที่จะไปเตรียมเงินหน่อยนะคะขอค่าเข้าชมนิดนึงยี่สิบบาท
เพราะเงินจำนวนนี้จะเอาไปเป็นทุนการศึกษาดูงานทางด้านเกษตรของนักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์นั่นเองค่ะ
ดูดอกไม้แล้วไปดูสัตว์กันบ้างที่เชียงใหม่ค่ะสวนสัตว์เชียงใหม่จัดกิจกรรม
ซึ่งนายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่วันนี้มาในลุคของซันตาคลอสค่ะ
แล้วควงซานตี้มาด้วยนะแล้วก็ควงหมีแพนด้ามาด้วยมาแจกของขวัญให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ
นี่คือผอนะคะผอสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ
แต่ให้คุณผู้ชมสังเกตว่าทุกคนที่ไปเที่ยวแม้ว่าจะสวมใส่พร็อพต่างๆก็ยังต้องสวมหน้ากากอนามัยค่ะ
บรรยากาศค่อนข้างคึกคักนะคะโดยเฉพาะจุดที่เป็นจุดชมน้องแพนด้าลินหุ้ย
วันนี้ค่ะลินหุ้ยออกมาเดินให้เห็นแบบนี้นะคะ
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะของจังหวัดเชียงใหม่และบรรดาคุณพ่อคุณแม่
ก็อยากจะให้น้องไปเที่ยวกันช่วงปีใหม่ค่ะ